ใช่แล้วได้เวลาแล้วล่ะครับที่เราจะไปแจกโชคกัน
วันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมคือจับจริงแจกจริงนะครับวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใคร
อย่ารอช้าไปที่สตูดิโอแจกโชคเลยจ้า
นี่คือภาพที่คาราบาลแดงส่งมอบรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวไทยมาโดยตลอด
และคาราบาลแดงจะไม่หยุดสร้างแรงใจ

คาราบาลแดงก็ยังคงเดินหน้าต่อไป
กับแคมเปญเบาแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
แจกมอไซค์ทุกวัน แจกล้านทุกเดือน

ลุ้นโชคกับกิจกรรม บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ไม่ต้องตามแล้วไม่ต้องตามแล้วอีกหนึ่งคน

โอ๊ยอยากยก
โอ้โหพาน้องเขาไปซิ่งที่ไหนล่ะคะคุณ
ถึงหน้าตาพี่จะดูเป็นพิษแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เดี๋ยวคุณเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกคะอย่างนั้นอะ

เนี่ยมา เออ เดี๋ยวพี่มาใหม่นะจ๊ะ

ส่งฝาคาราบาวแดงกับฝาคันโซคูณสองมาลุ้นโชคไง

สำหรับรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยคันและแจกล้านอีกสามครั้ง
รวมมูลค่า สามล้านบาท โอ้โห

คุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าคาราบาลแดงเนี่ย
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทย
ยังคงยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิม
โดยเฉพาะช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี
อะไรก็ขึ้นราคาแต่คาราบาวแดงยัง สิบบาทเท่าเดิ

ลมขึ้นแล้วอยากลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสักที
งั้นอย่ารอช้าไปติดตามเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีครับ

โกยเลย โกย โกย

ไปกันไปไปไปไป มอเตอร์ไซค์นิวคลิกหนึ่งสองค่ะ เป็นของ เอาอีก

และผู้โชคดีวันนี้ได้แก่คุณชมเชยพรมพัก

มีผู้โชคดีหน้าใหม่ขึ้นทุกวัน

และสามารถติดตามผู้โชคดีได้ทุกวัน

ย้ำชัดนะคะฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดง
และฝาคันโซคูณสองมีค่าอย่าทิ้ง
เขียนบีบส่งและทำให้ถูกกติกาค่ะ
และส่งมานะครับตามกล่องรับชิ้นส่วนที่ร้าน ซี เจ มอร์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือว่าส่งมาได้ทางตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ครับ ทำให้ถูกกติกาย้ำตรงนี้นะคะแต่กติกาจะเป็นยังไงไปชมกันเลย กติกาลุ้นล้านและมอ
ส่งให้ถูกกติกาย้ำตรงนี้นะคะแต่กติกาจะเป็นยังไงไปชมกันเลย
ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที